ไปต่อที่มรยองครับมีพระรูปหนึ่งเมื่อวานนี้กำลังเดินออกไปบินทบาทครับ
แต่ว่าต้องตกใจระหว่างทางบินทบาทไปเจอศพผู้ชายนอนเสียชีวิตอยู่
ลักษณะมีรอยสักรูปของปลาคราฟที่บริเวณไหล่ซ้าย
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาระหว่างนั้นมีหลานบอกว่านี่เป็นน้าผม
เขาเมาแล้วเขาชอบมาบริเวณจุดที่เขาเสียชีวิตนี่แหละ
เอาเดี๋ยวมาดูว่าเขาเสียชีวิตได้อย่างไร

ขณะที่ทางด้านของพระลูกวัดที่วัดมาบยางพรของอำเภอปลวกแดงที่มรยอง
กำลังเดินบินทบาทอยู่ไปเจอร่างของผู้ชายคนหนึ่งนอนตายอยู่นะฮะ
แล้วก็ทราบชื่อต่อมาคือนายอาคมภูเด่นใสอายุสามสิบปี
ลักษณะคือเขานอนอยู่ใกล้กับแท้งน้ำของวัด
ความสูงของแท้งน้ำที่คุณผู้ชมเห็นในภาพยี่สิบเมตร
ตำรวจสพปลวกแดงเข้าไปตรวจสอบร่างของผู้ตาย
ก็สวมเสื้อกล้ามสีดำมีกางเกงบ็อกเซอร์สีขาวลายทางสีน้ำเงิน
แล้วก็มีรอยสักรูปของปลาคาฟที่บริเวณหัวไหล่ด้านซ้าย
ตามร่างกายมีรอยแผลเป็นรอยถลอก
สภาพตัวเขาแข็งทื้อไปแล้ว
ซึ่งคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหกถึงแปดชั่วโมง
แล้วก็ไม่ได้พบร่องรอยการต่อสู้ทำร้ายร่างกายในจุดที่พบศพด้วย
นะครับ ทางด้านของพระอธิการอัศดาวุฒิมหานาโมนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดมาบยังพรก็บอกว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้นะที่ไปเจอผู้ตายเนี่ยนะ
มันมีรอยคล้ายกับการตะเกียกตะกายขึ้นไปแล้วมีรอยเท้าของผู้ตายเดินไปเดินมา
แถวแท้งน้ำนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ตายเข้ามาที่วัดได้อย่างไร
มากับใครใครพามามาเองอันนี้อัตมาไม่ทราบ เนื่องจากว่ากุฏิของพระอยู่ห่างจากจุดที่พบศพ ค่ะ
สักหนึ่งร้อยเมตรได้นะครับทีนี้ เราลองมาจำลองภาพเหตุการณ์

กลางดึกประมาณสักตีหนึ่ง
มีพระในวัดได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนในวัด
แต่ก็ไม่ได้มีการออกไปดูอะไรเพราะว่ามันยามวิการ
จนกระทั่งเขาสันนิษฐานนะฮะว่าผู้เสียชีวิตเข้ามาแบบนี้นะฮะ
จนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยพระลูกวัดออกไปบินทบาท
ก็เลยไปเจอไปเจอร่างของผู้ชายคนนี้อยู่ที่ลานของวัด
ปกติแล้วประตูของวัดจะมีการเปิดปิดเป็นเวลาคือตีห้าครึ่งถึงทุ่มครึ่ง
แต่ถ้าคนภายนอกเข้ามาต้องเข้ามาลักษณะของการมุดรั้วเข้าไป
ที่ทางหน้าวัดมันสามารถมุดรั้วเข้าไปได้
ก็เข้าไปได้แต่คนธรรมดาใครจะไปมุดล่ะฮะ
ก็ต้องเป็นคนที่แบบว่าต้องการจะไปทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เพราะว่าประตูกับพื้นมันมีช่องว่างอยู่
ตามข้างล่างเนี่ยคนมุดได้มุดได้นักข่าวเราลองมุดดูเออมันมุดได้

นะฮะก็พอจะมุดเข้าไปก็เลยคาดว่ากรณีนี้เนี่ยของผู้ตายน่าจะเป็นลักษณะนี้
ก็คือผู้ตายอาจจะมุดเข้าไปแล้วก็ไปก่อเหตุภายในวัด

จุดที่พระอยู่เนี่ยมันก็ห่างจากจุดเกิดเหตุมันก็เป็นร้อยเมตร
เวลาตีหนึ่งตีสองอย่างนี้มันก็เป็นช่วงที่ว่า
คือพระท่านก็พักจำวัดแล้ว
ทีนี้ระหว่างที่มีการตรวจสอบ ศพของผู้ตายอยู่ นะคุณผู้ชมจุดที่พระ อยู่เนี่ย มัน ก็ห่าง
มีเยาวชนชายอายุสิบแปดปีเขาเดินทางเข้ามา
คุณตำรวจครับผมเป็นหลานคนตายเองครับนะฮะผมอยู่บ้านเดียวกันกับน้าผมนี่แหละ
อยู่ที่อำเภอปลวกแดงห่างจากวัดสักห้ามร้อยเมตรเอง
น้าผมเนี่ยนะมีอาชีพเป็นรับจ้างก่อสร้าง
จะเลิกกับเมียมาสามเดือนก็เลยมีอาการซึมเศร้าชอบกินเหล้าจนเมาเป็นประจำ
เมาเสร็จปุ๊บน้าเคยมาในวัดนี้แล้วสองครั้งในยามวิการ
ซึ่งทุกครั้งที่มาเจอน้าน้ามาได้ยังไงเนี่ย

คือคนเมาอะคุณอารามแบบคนเมาคือแบบเออไม่รู้ว่ามาได้ยังไง
ครั้งนี้ก็คิดว่าน้าคงเมาแล้วก็เดินมาเองแบบนี้แหละครับ
แล้วก็อาจจะมีการมุดรั้วเข้าไปแล้วก็ปีนไปบนแท้งน้ำ
ช่วงกลางคืนด้วยความเมาแล้วก็กระโดดลงมาเองแบบนี้แล้วก็เสียชีวิต

แล้วเราติดใจในในที่การตายของเขา

จากบาดแผลเป็นกระโหลก กระโดดทางน้ำเหรอ

ของผู้ตายนั้นเป็นชาวหนองบัวลำพู

แล้วก็อยู่ระหว่างการเดินทางมารับศพกลับไป